คุณผู้ชมคะมากันที่สาวสวยวุ้นเส้นวิริธิภาสาวคนนี้เนี่ยก็โดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นงานเหมือนกันนะคะ
เพราะธุรกิจครีมเกาหลีของเธอก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเกือบจะหยุดชะงักเลยนะ
เพราะว่าเจอกับพิษโควิดสิบเก้าค่ะแต่ว่าแม้จะได้รับผลกระทบบ้าง
นักแสดงสาวก็บอกว่าไม่ท้อนะคะเร็วนี้เตรียมเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ค่ะ
โดยดึงเอานักแสดงสาวสุดฮอตอย่างมิวนิษฐาและคิมเบอร์รี่มาร่วมงานด้วยนะจ๊ะไม่ธรรมดานะ
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะตอนนี้สาววุ้นเส้นยืนยันนะคะว่ายังโสดกับเพื่อนแก๊งนางฟ้าก็ติดต่อกันตลอด
ตอนนี้เหลือแค่เจนนี่กับหลานสาวน้องโนล่าที่บอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสไปอุ้มเลยค่ะ

เจอกันอยู่ค่ะเมื่อวานก็ไปหานานามา ก็คือคือเจอกันเรื่อยค่ะแล้วก็คุยกันตลอด
คือคือทุกคนก็แบบเลี้ยงลูกไงเพราะว่าลูกไปโรงเรียนไม่ได้ ก็ก็ต้องมีเวลาให้ลูกไป
คุณอยากเห็นคุณเจนี่กับลูกสาวจะมีโอกาสแบบได้ออก
นั่นน่ะสิเราก็อยากเจอเหมือนกันเราก็ยังไม่ได้เจอเลยเพราะว่าเขาก็จะแบบ
ต้องมีภารกิจเดี๋ยวเขาก็เพิ่งไปทะเลกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็หาเวลาเจอตรงกันยากเหมือนกัน
สวยแบบสว่างวาบจริงวันนั้นจำได้ว่ามาที่สถานีของเราเนาะ
ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะโสดได้นะ ใช่ไม่มีใครเดินแล้วไม่เหลียวหลังมองเลยจริงๆคุณผู้ชมสวยมาก
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กผิวพันธ์ดีแล้วก็มีออร่าอิจฉาจังเลยอะ
ใช่ค่ะดูแลตัวเองให้ดีนะคุณผู้ชมนะเอาไปดู